คนไข้ที่ย้ายไปจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ในตอนเช้าเนี่ยสองท่านนะครับ แล้วก็ตอน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นในอีกสองท่านนะครับ
ตอนนี้ก็มีรวมอยู่ที่โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยสี่ท่านครับ
ค่ะขนาดความจุของเตียงเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
เตียงครับก็เป็นสามร้อยแปดห้องครับ
ค่ะเวลาเวลาการบริหารจัดการเนี่ยคือจะรับคนไข้โดยโดยแบ่งตามการมารักษาที่ที่ของธรรมศาสตร์เอง
หรือว่ารับของโรงพยาบาลอื่นด้วยคะ
ครับตอนนี้ก็ที่คุยกันตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ
ก็จะเป็นรับมาจากโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนแพทย์ก่อนนะครับ
ในส่วนของจุฬารามาศิริราชวชิระแล้วก็ของธรรมศาสตร์
นะครับ เนื่องจากว่าจากสถานการณ์ของโรคนะครับ
แล้วก็เขตสุขภาพที่สี่นะครับ
ดูแลรับผิดชอบในการที่จะเป็นตัวศูนย์ส่งต่ออยู่ครับ
ซึ่ง ผู้ป่วยที่จะใช้โรงพยาบาลสนาม
ต้องเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงถูกไหมคะ

แล้วก็ผ่านการดูแลในโรงพยาบาลประมาณ สามถึงเจ็ด วันแล้ว
นะครับ แล้วก็ไม่มีอาการรุนแรงครับ
ซึ่งจริงแล้วถ้าถึงวันหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
แต่ว่าถ้าถึงวันหนึ่งเรามีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อจำนวนมากขึ้น

แล้วสมมุตินะคะสมมุติว่ามันช่วยมันช่วยผลักให้ให้จำนวนผู้ที่ป่วย
อย่างมีอาการหนักหรือว่ารุนแรงมากขึ้นเนี่ย

อุปกรณ์ต่างมันจะย้ายเข้ามาเตรียมพร้อม
เพื่อช่วยแบ่งเบาโรงเรียนแพทย์อื่นไหวไหมคะคุณหมอ
ครับผมก็จริงๆแล้วในวัตถุประสงค์หลักของโรงพยาบาลสนามนะตอนนี้นะครับก็คือการที่ดูแลเคสที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ ที่มีความสลับซับซ้อนในโรงพยาบาล อ่า
เพื่อจะได้ไปดูแลแล้วก็ทำให้โรงพยาบาล มี ความสามารถในการดูแล ผู้ป่วยมากขึ้น
ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเตรียมไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรงนะค
ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเต็มเราก็จะย้ายไปที่โรงพยาบาลสนาม
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในส่วนของคนไข้ที่มีอาการปานกลางหรือรุนแรงเนี่ย อืม
ถ้ามากขึ้นเรื่อยนะครับก็ทางโรงพยาบาลสนาม
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทในบางส่วนนะครับ
เช่น เมื่อมีอาการหรือว่ามีการตรวจพบนะครับว่าโควิด
ถ้าได้ผลบวกอาจจะต้องไปดูแลที่โรงพยาบาลสนามและ
ถ้าเกิดว่ามีอาการที่สอบไปในทางที่จะรุนแรงมากขึ้น
ก็ส่งตัวกลับมายังโรงพยาบาลหลักต่อไปครับ
คือ ความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยหนัก
มาที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยคือคือคงยังไม่ได้อยู่ในแผนใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญสุดก็จะเป็นพวก
การใช้ออกซิเจนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ

แม้กระทั่งตัวบุคลากรที่จะต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญสูงนะครับ

ถ้าจะขยายศักยภาพในการที่จะ รองรับผู้ป่วยปานกลาง
ผู้ป่วยหนักเนี่ยถ้าเราขยายในโรงพยาบาลหลักเนี่ย

เพราะเราก็มีทั้งเรื่องของออกซิเจนทั้งเครื่องช่วยหายใจ
ที่ต้องสำรองไว้สำหรับการดูแลตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ผู้ป่วยที่มาเรียนถามเฉพาะโรงพยาบาลสนามก่อนนะคะคุณหมอว่า
ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีใครนอนอยู่เป็นเพื่อน
แล้วก็ถ้า ถ้าจะเยี่ยมเนี่ย ยังพอได้ไหมคะเยี่ยมนะคะ
ครับตอนนี้เราที่วางกฎไว้นะครับก็คือว่าเราให้ท่านเนี่ยอยู่ในห้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะเยี่ยมได้นะครับเพียงแต่ว่าสามารถที่จะพูดคุยนะครับ
หรือว่าร้องขอผ่านทางคุณพยาบาลที่ใช้การติดต่อสองทาง
ใช้ตัวกล้องตัว อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันนะครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับสำหรับญาติหรืออะไรต่างเนี่ยเราก็จะมีมือถือให้
แต่ละท่านเนี่ยเครื่องนะครับเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับญาตินะครับ
ถ้าเราเทียบจำนวนคุณหมอและพยาบาลนะคะหรือบุคลากรการแพทย์ที่จะต้องดูแลโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เราเตรียมไว้อัตราหมอพยาบาลต่อผู้ป่วยจำนวนเท่าไหร่คะคุณหมอ
ครับตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นปลอ
นะครับตอนนี้เรามีฟลอร์หนึ่งในยี่สิบสองห้องนะครับก็เป็นหนึ่งฟลอร์ต่อคุณพยาบาลหนึ่งคนนะครับ
เราก็จะมีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามเนี่ยคอยดูแลอยู่นะครับ
แล้วก็มีคุณหมอจิตเวชนะครับ แล้วก็คุณ หมอ ด้านอื่นๆเนี่ยคอยที่จะให้คำปรึกษานะครับอืม
แต่ว่าก็เป็นการศึกษาทางออนไลน์การที่จะเข้ากลุ่มกันแล้วก็ทำเรื่องของกลุ่มบำบัด
ในกรณีที่คนไข้อยู่นานและมีความเครียดสูงครับ ค่ะ
คุณหมอมีปัญหาในแง่ของการบริหารสังคมโดยรอบบ้างไหมคะ
เพราะว่าคือเราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มระบาดหนักใหม่นะคะ
ว่าเวลาจะใช้พื้นที่ไหนในการ กักตัวหรือว่าพื้นที่ไหนในการรวมตัวของผู้ที่เสี่ยงว่าจะเป็นโควิดเนี่ย
อาจจะมีปฏิกิริยาจากสังคมโดยรอบอันนี้มีใครท้วงติงหรือยังไงกันบ้างไหมคะ
ครับก็เนื่องจากในเรื่องสถานที่ตั้งเนี่ยเรามีความได้เปรียบอย่างนะครับ
เพราะว่าไม่มีตึกใกล้เคียงที่มากนะครับ ก็จะมีท่านที่อยู่อาศัยในตึกที่ยังคงคงค้างอยู่เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ในเรื่องของการสื่อสารกับท่านที่อยู่ในตึกตรงนี้นะครับ เรื่องความจำเป็นนะครับ
เรื่องของ มาตรฐานว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามาใช้แล้วเนี่ยหลังจากหลังจากท่านท่านกลับมาเนี่ยจะมีผลอะไรไหม
อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเนี่ยในส่วนของตึกข้างเคียงเองนะครับ
ก็มีความกังวลอยู่เราก็ใช้เรื่องการสื่อสารแล้วก็ใช้มาตรฐานทางการแพทย์นะครับ
ได้อธิบายไปแล้วก็เข้าใจว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ
ถ้าเราได้สื่อสารกันอย่างดีนะครับในปัจจุบันที่เราเข้าไปบริหารจัดการตึกนี้นะครับ
ก็เรื่องของเสียงบ่นเรื่องของความกังวลเรื่องของคนที่กลัวที่เป็นตึกข้างเคียงเนี่ยก็ แทบจะเรียกว่าไม่มีแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะคุณหมอค่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกแน่นะคะยังไงขอบคุณคุณหมอเบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะคะ